แต่ว่าทราบว่าคุณมีแมวมาถึงบ้านเลยใช่ไหมคุณ
มีสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ที่อยู่ในความดูแล

เฮ้ยมันมันเชื่องด้วยเหรอ
มันน่ารักจริงเหรอเอ้ยไปดูสิครับ

สุดท้ายเกาคาง

เลยจริงเหรอ ไม่เคยเห็นเลยค่ะ
โอ้โห ตุ๊กแก่ครับไม่ น่าเชื่อครับ อืม

เอาแต่ให้ดูเอาไว้ไม่ใช่ว่าทุกตัวมันจะน่ารักอย่างนี้นะ
น้องหนูดูตลอดข่าวอยู่แม่แม่อยากเลี้ยงตุ๊กแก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

น่ารักดีอยากจะเลี้ยงสักตัวนึงนะคะเอาไหมเอาไหม